ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยที่สำคัญประเด็นคืออยู่ดีดี
ไฟลุกตรงห้องเครื่องพลึบไหม้ทั้งคัน
แล้วก็มีรถอีกจำนวนมากตามกันมาตรงนั้น
คุณผู้ชมลองดูหน่อยละกันว่าตอนมันไหม้เป็นยังไงค่ะ
โอ้โหเนี่ยรถคันสีแดงคันนั้นที่คุณเห็นเนี่ย
ไหม้อยู่ที่ด้านหน้าห้องเครื่องตรงนั้นเลยแบบนั้นแล้วลุกโหมแล้วโอ้โห
ไฟแดงฉาน คนที่ขับรถผ่านมาเขาก็เลยถ่ายคลิปเก็บเอาไว้นี่แหละค่ะ ครับ
ก็เลยเอามาเป็นข่าวให้คุณผู้ชมได้ดูสรุปเกิดจากอะไรเหรออะเดี๋ยวเล่า
ไปดูกันหน่อยคลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะตรงบริเวณถนนเพชรเกษม
เขาบอกเป็นฝั่งขาเข้าเมืองที่ยอดเขาน้ำตกปุญญาบาลค่ะ
ที่ตะบนบางนอนอำเภอเมืองระนองคือรถเก๋งคันนี้
เขาบอกว่าจากเริ่มแรกที่มันลุกเมื่อกี้ใช่ไหมผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ย
คุณสภาพนี้ ไปหมดทั้งคันจริงๆ ทั้งคันเลย
ควันดำเนี่ยพวยพุ่งออกมานะคะและที่สำคัญมันมีเสียงระเบิดตามมาเป็นระยะด้วย
กู้ภัยนะคะของมูลนิธิระนองสงเคราะห์ค่ะ
ก็มีการนำถังเคมีดับเพลิงไปพยายามฉีดสกัดไฟนะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวคุณดูนะตรงเนี้ยมันไม่มีทางดับได้คุณคิงดูดิ
อันนี้ไงก็ฉีดไปมันไม่ดับเลยนะ ไม่ดับจริง
แล้วถังดับเพลิงถังเดียวเอาไม่อยู่นะคะ
แล้วใช้เวลาในการควบคุมเพลิงค่ะอยู่สักประมาณสิบห้านาที

เจ้าหน้าที่ต้องทำการปิดการจราจรบนยอดเขาน้ำตกบุญญาบาลชั่วคราวค่ะ
ก็มีรถจอดรอติดอยู่ตรงนั้นประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ คันยาวเลย

แน่นอนหลายคนก็ต้องจอดกันไว้แล้วอยู่กันตรงนี้เพื่อความปลอดภัย
คนขับรถเป็นผู้ชายค่ะอายุประมาณสักสามสิบปี
เขาก็เล่าแบบนี้บอกว่าตัวเขาน่ะขับรถไปค่ะ
เขาบอกว่าออกไปเพื่อจะเหมือนกับไปดำปูปู
ปูดำจะไปซื้อปูดำให้แม่กลับไปที่บ้าน
ระหว่างทางมีความรู้สึกมาแปลกแล้วว่าแอร์ในรถ
ทำไมมันเหมือนไม่ทำงานเพราะไม่เย็น

อยู่ดีมีควันออกมาก่อนจากห้องเครื่องด้านหน้า
แล้วตอนนั้นเขาก็รู้สึกแล้วมันผิดสังเกต
จนกระทั่งไฟลุกไหม้ทั้งคัน
แล้วสายน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันอาจจะเปื่อยหรือว่าหลุดรั่วนะคะ
พอน้ำมันรถมันรั่วแล้วเข้าไปถูกกับเครื่องยนต์
มันมีความร้อนเพราะว่ารถมันถูกขับมาถูกไหม
ก็เลยเกิดเพลิงไหม้อย่างที่เห็นเจ้าของรถ
ก็บอกว่าเดี๋ยวดำเนินกันไปตามขั้นตอน
ก็เข้าใจแหละว่ารถมันเก่าอะนะคะ

ที่จะเอาไปให้แม่ ไง ตอนแรกที่จะไปซื้ออะเอาไป ให้แม่

แอร์ทำไมไม่เย็น ทำไมมีควันขึ้น เลยรอดตายได้ ใช่ไม่เย็น นั่นสิ
ออกมาจากรถได้ ระมัดระวังด้วยครับคุณผู้ชมครับ